คนน่าจะมีโอกาสดูตัวอย่างแบบเต็มแล้ว
เพราะว่าปล่อยมาก็น่าจะเกือบ๑สัปดาห์แล้วนะครับ
ถือว่าได้กระแสเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าคนไทยอาจจะมองในแง่ลบกับฉาย

ที่ถูกวางให้เป็นตัวร้ายในเรื่องนี้

ภาพยนตร์ของเวียดนามที่เขาสร้างขึ้นมา
เพื่อแบบเกี่ยวกับกำลังใจการเล่นฟุตบอลอะไรประมาณนี้แหละ
ครับก็คือให้คนในชาติรักกันนะครับ
เราก็จะมีมุมมองจากทั้งผู้กำกับเอง
ด้วยนะครับภูมิกับหนังที่เคยมีประสบ

เจอกับนักเตะทีมชาติไทยและ

แบบนี้นะซึ่งถ้า

พฤษภาคมนี้โดยกำกับ

เรื่องนี้ครับ ได้ดูเล็ก

เวียดนามเองก็ก็ก็

ชนก็ตามนะครับ ก็

ต่อไปนะแต่แต่เราก็

ก็แข็งแกร่งนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย

แน่นะครับก็หวังว่าคงจะได้เจอกันในรอบแรก

ครับ อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ

บอลไทยเนี่ยฝันที่จะไปฟุตบอลโลก
แต่เวียดนามความฝันของเขานะตอนนี้คือชนะทีมชาติไทย
แต่ว่าในแง่ของการตลาดมันต้องเป็นอย่างนั้น
เพื่อให้จับต้องได้ง่ายเพื่อให้คนสนใจ
ถ้าปล่อยเป็นเทลเลอร์ออกมาคืออยากไปฟุตบอลโลก
สึกว่าอ๋ออันนี้น่าดูถ้าเกิดแข่งกับทีมไทยก็เลยเป็นที่มา